โอ้โหกลางชุมชนตอนดึกเลยนะฮะ

และมีวัยรุ่นนะคุณปลาระเบิด

ดังกลางชุมชนขนาดนี้คุณผู้ชม
โอ้โหนักเลงมีจริงนะแล้วเป็นเหตุอุกอาจด้วย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคุณมิ้วอันนี้มันหนังสงครามหรือว่าไง
หรือเขาปิดถนนถ่ายหนังไม่ใช่คุณ

นี่มันเรื่องจริงฮะมีการปาระเบิดกันจริงแบบนี้ไม่เกรงกลัวใครเลยนะครับ
ชาวบ้านก็กลัวมากใจตุ้มต่อมเลยนะฮะ
ชาวบ้านเขาพักอาศัยอยู่ในระแวกนี้ก็คือซอยบางโปรงสิบแปด
เป็นช่วงจังหวะที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ประทึกไว้ได้
คือชาวบ้านนะบอกว่านักเรียนนักเลงหรือว่าวัยรุ่นขาใหญ่ขาโจพวกนี้
ยกพวกขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาทะเลาะวิวาดกันในยามวิการ
ดูจากในภาพสิครับแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
หัวซอยฝ่ายหนึ่งท้ายซอยฝ่ายหนึ่ง
เลวร้ายที่สุดที่ชาวบ้านต้องหวาดภาวะกลัวตายเหมือนกัน
ก็คือไอ้ปลาระเบิดใส่กันนะคุณ เนี่ยตุ้มตุ้มตุ้มแบบนี้นะฮะ
เสียงระเบิดมันดังติดกันสามครั้งฮะ
เห็นเลยฮะว่ารถราที่จอดอยู่มันก็สะเทือนนะคุณนะ
แล้วก็มันเป็นเซ็นเซอร์ใช่ไหมทำให้รถร้องลั่นเลย
สัญญาการขโมยร้องลั่นเลยนะครับ
แล้วก็แรงสะเทือนของไอ้ระเบิดเนี่ย
มันสะเทือนไปถึงชาวบ้านที่เขาพักผ่อนอยู่
เล็กอย่างหนึ่งควันมันขึ้นเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครับ
ของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเมื่อคืนนี้กลางดึกนะฮะ
เป็นเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นยกพวกทะเลาะวิวาสปะทะกัน
มีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้ง
ภายในซอยบางโปรงสิบแปดที่ตำบลบางโปรงอำเภอเมืองสมุทรปราการ

ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่พากันแตกตื่น
หวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ช่วงสายวันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรงซอยนี้นะฮะ
บางโปรงสิบแปดไปตรวจสอบร่องรอยจุดเกิดเหตุครับ
พบว่ายังมีเศษของสก๊อตเทปนะคุณนะ

เหล่านี้ดูก็รู้ว่าเป็นอะไรคุณ
ชิ้นส่วนของสะเก็ดระเบิดตกอยู่หลายชิ้น
ชาวบ้านระแวกนี้นะส่ายหัวเลยคุณบอกว่าเบื่อมากนะฮะแล้วก็กลัวมากด้วย
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนตอนตีหนึ่ง
มีคนหนึ่งยังนั่งเล่นอยู่หน้าพาร์ทเมนต์อยู่เลยนะคุณ

เห็นกลุ่มวัยรุ่นคาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นหัวโจก
ทั้งในพื้นที่และก็นอกพื้นที่กว่าสิบคน

โอ้โหอาวุธครบมือฮะมีดก็มีระเบิดก็มี

สักพักเสียงระเบิดตามมาเลย สองถึงสาม ครั้งคุณ
ตัวพี่เขาเองนะตอนแรกนั่งอยู่หน้าอพาร์ทเมนต์ไม่ไหวแล้ว

พอสิ้นเสียงระเบิดก็ได้ยินเสียงเร่งเครื่องรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็พากันแยกย้ายหลบหนีไป

แล้วก็บอกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
นักข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเจ๊อีท
เจ๊อีทเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง

ตอนเกิดเหตุกำลังหลับอยู่เลย
ได้ยินเสียงดังยังกับเสียงระเบิดนะฮะ
ตอนแรกคิดว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด

กลุ่มวัยรุ่นระแวกบางโปรงนี่แหละ

ส่วนอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นพวกนักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยี

ฟังเสียงเจ๊อีทเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ
สถาปนาใช่ไหมคะพี่วันนี้คนมันก็อยู่ของเขาอยู่ดีนี่เรา มาหาเรื่องพอหาเรื่องเสร็จปุ๊บเข้าหนีเข้าไปในวัดแล้วนี่ก็คือการแบบวิ่งไล่กันไปไล่กันมา อีกคนนึงมีระเบิดอีกคนมีปืนแต่ว่ามันก็มันไม่ใช่ปืนใหญ่ธรรมดา
ไล่กันไปไล่กันมาตามสี่แยกการไฟฟ้าเนี่ยค่ะพี่
เรียนมั่งไม่เรียนมั่งผสมผสานกันไปค่ะ ใช่ใส่เสื้อมามั่งแล้วใส่หมวกกันน็อก แต่ที่มาเนี่ยเป็นเด็กนักเรียน โอ้โหเจ๊อีทบอกว่าคุณหน้าคุณ
ตานะเออนะฮะต่อมาผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่

หมู่บ้านเบนจมาสที่ตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดง
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุซอยบางโปรง สิบแปด

ชาวบ้านนะคุณฮะกำลังยืนจับกลุ่มพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
วัยรุ่นสองกลุ่มปะทะกันระบงระเบิดมาครบเลยนะครับ
จากนั้นผู้พักอาศัยในหมู่บ้านเบนจเมษเบนจมาสคนหนึ่งนะฮะ
ก็คือคุณลุงสมบูรณ์พานักข่าวของเราไปสำรวจรถยนต์ที่จอดนะฮะ
อยู่ในสภาพกระจกแตกแล้วก็เครื่องซักผ้าพังเสียหาย
เพราะแรงระเบิดคุณ นี่ฮะแล้วก็ยังเจอระเบิดแสวงเครื่องที่กลุ่มวัยรุ่นทิ้งเอาไว้หลังก่อเหตุ
นี่คุณผู้ชมในมือเนี่ย เฮ้ยพี่ระวังนะ ต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะ โอ้โหพี่มันยัง ห่ออยู่แบบนี้นะฮะ แต่ความเสียหายที่เกิดกับรถเหมือนกันแรงระเบิดทำให้ อืม หยิบ อืม
กระจกรถเนี่ยเป็นรูเลยคุณผู้ชมฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันฮะ
โอ้โหอันตรายมากนะฮะทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยพูดคุยกับนายคมฮะ
นายคมอายุยังน้อยอยู่เลยสิบเก้าปีเล่าให้ฟังว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับบ้านที่เจอระเบิดนี่แหละครับ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยผมไม่ได้อยู่บ้านนะแต่มีเพื่อนอยู่ในบ้าน
สักตีสามอันนี้ย้อนไปถึงวันที่สิบสิงหาคมนะ
มีวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์ซ้อนสองซ้อนกันมาสามคันเออ สอง สองคันนะฮะซ้อนสามกันมา
มากัน หกถึงเจ็ด คนนะครับมาจอดที่หน้าบ้านฮะ
จากนั้นระดมปลาระเบิดเข้ามาในบ้าน
ตอนนั้นในบ้านก็มีเด็กเล็กอยู่ด้วยนะพากันตกอกตกใจกันหมดบ้านนะครับ
พอผมทราบว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นใครผมทราบกลุ่มก่อเหตุเป็นใคร
ฟังเสียงของนายคมเนี่ยเล่าให้นักข่าวฟังนะฮะ
เรารู้ไหมว่าใครมาทำร้ายมาทำมาทำบ้านเราอะ ผมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้อง ไอ้นี่อีกทีแต่เห็นพวกคน แบบพวกกลุ่มวัยรุ่นใกล้ๆกันบอกว่าเป็นวัยรุ่น อริเก่าอะไรเงี้ยครับ ครับ เด็กเก่าเรา
เขาทำตรงนี้เสร็จเขาไปที่บางโปงต่อ ใช่ โอ้โห นี่เป็นเหตุอุกอาจจริงนะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยลงพื้น
ที่เก็บข้อมูลทั้งหมดเก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วครับ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการและตำรวจสพสำรงใต้นะคุณนะ
ทำงานกันสองโรงพักเลย
เร่งลงจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
และถ้าชาวบ้านคนไหนถ่ายภาพมือถือถ่ายคลิปได้ทั้งหมดเอามาเป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็ต้องไล่เส้นทางหลบหนีของวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มด้วยนะคุณนะ
หลังจากปลาระเบิดเมื่อคืนนี้หลบหนีไปทางไหนต้องจับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้เลยนะฮะ
แต่ชาวบ้านแถวนั้นถ้าเห็นชิ้นส่วนหลักฐานอะไร
ไปถืออย่าไปเก็บเองอันตรายนะฮะ